ส่วนที่นครปฐมครับโอ้โหเหตุการณ์นี้ฮะ
มีเด็กชายที่เป็นเด็กชายชั้นปหก

สาเหตุสืบเนื่องมาจากเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่กัน
แต่ตอนนี้ทางฝั่งของคนที่ถูกแทง

ต่างฝ่ายต่างก็อ้างกันไปมาว่า
ฝั่งนั้นเบิ้ลใส่ก่อนฝั่งนี้เบิ้ลใส่ก่อนค่ะ
ไม่รู้เป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าคนเจ็บเนี่ยโอ้โหหนักครับทุกผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห พ่อแม่นี่ใจจะขาดนะลูกเป็นแบบนี้ มันทะลุปอดนะคะ
นักเรียนชายวัยสิบห้าปีอยู่ชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครปฐมนะครับ
ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สอง
รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนครชัยศรี
น้องคนนี้ชื่อน้องอามนะครับ
ตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาในท้องที่ของสพนครชัยศรีนะครับ
เรา ตรวจสอบเหตุการณ์นะครับเอาจากทางฝั่งของเพื่อนผู้เจ็บก่อน
ตามคำบอกเล่าของฝั่งเพื่อนผู้เจ็บ
นะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียน
เขากับคนเจ็บก็คือในอามกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน
เป็นคนขี่นะขณะนั้นอยู่กันที่หน้าป้อมยามของโรงเรียน
แล้วก็มีในบอยอายุสิบห้าปีแต่อยู่มสี่อีกโรงเรียนนึง ขี่จักรยานยนต์มารับน้องน้องชายเนี่ยอายุสิบสองอยู่ปหก โรงเรียนเดียวกับฝั่งถูกแทง
ค่ะ พอพี่มารับเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์กันมาถึงหน้าป้อมยาม เพื่อนของคนเจ็บ
บอกว่าฝั่งนั้นก็คือในบอยเนี่ย เบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์ใส่
เขาหลายครั้ง แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ในอามกับเขาก็
เลยขี่จักรยานยนต์ ออกไปเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะขี่
กลับบ้านนะ โดยตัวเขานั่งซ้อนท้ายอามเป็นคนขี่ แล้วรถของ
คู่กรณีก็คือ เด็กปหกรุ่นน้องกับพี่ชายขี่มาประกบสั่งให้
เขาจอดรถซึ่งตอนนั้นอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณห้าร้อยเมตรใน
อยกับน้องชายลงมาจากรถแล้วก็มามีปากเสียงกันเรื่อง
เครื่องรถใส่กันนี่แหละค่ะอ่านะก็มองหน้าหาเรื่องกันถึงขั้น
ชกต่อยกันแล้วก็ชุนละมุนซึ่งเพื่อนของนายอามคนเจ็บบอก
ว่าอยู่เด็กปหกที่เป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกัน
ก็ชักมีดออกมาแล้วก็แทงใส่อามไปสองครั้ง
ซึ่งตอนถูกแทงอามก็ยังไม่รู้ตัวว่าถูกแทง
ถูกแทงไปสองครั้งแล้วอามยังต่อยอยู่เลยค่ะ
ต่อยอยู่พักนึงเลือดออกฮะ
พอเห็นเลือดออกมาชาวโบ้งชาวบ้านได้ยินเสียง
นะครับก็ออกมาไล่กันเพราะว่าเด็กทะเลาะกัน
ฝั่งนั้นเด็กปหกกับรุ่นพี่มสี่ก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป
ส่วนอาร์มก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลนะฮะได้รับอนุญาตจากทางผู้ปกครอง
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับไปคุยกับน้องอาร์ม
นะน้องอาร์มตอนนี้อาการก็ดีขึ้นนะครับรู้สึกตัวแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะจุรจาตอบโต้อะไรได้
เพราะว่ายังเหนื่อยคือถ้าเกิดพูดหรือว่าเปล่งเสียงมาก
หายใจไม่ทันตอนนี้แพทย์ได้ผ่าตัดเจาะท่อต่อสายยาง
เพื่อระบายเลือดในปอดแล้วก็ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
แม่ของน้องอาร์มบอกว่า หลังเกิดเรื่องครอบครัวฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ยืนยันว่าลูกชายกับเพื่อนไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ลูกชายเองเนี่ยก็แค่ช่วยเพื่อนที่ถูกรุมจนถูกแทง
ตอนแรกคิดว่าลูกถูกแทงด้วยมีดคัตเตอร์ธรรมดา
แต่พอมาเห็นแผลลูกเนี่ยมั่นใจเลยว่ามีดมันต้องใหญ่กว่านั้น
แล้วแม่ก็สงสัยติดใจมากว่าเด็กปหกพกมีดมาเรียนทำไม
ถึงเวลาพอมีเรื่องก็ชักมาแทงเขา
ก่อนหน้านี้เคยทราบว่าเด็กปหกคนนี้เนี่ย
ที่เป็นรุ่นน้องในโรงเรียนเดียวกับลูกชาย
ก็เคยก่อเหตุใช้ปากกาแทงเพื่อนจนบาดเจ็บมาแล้ว มันลุมกันมันลุมสองต่อหนึ่ง คือลูกก็คือคนเจ็บก็คือยังยืนมองอยู่ ยืนมองแบบเหมือนว่าเพื่อนเราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้ พอลุงเข้าไปช่วยปุ๊บ โดนแทง ถ้าเขาไม่ออกมาไล่ จะตายตรงนั้นไหม ต่อยกันจนไม่รู้ว่าตัวเองโดนแทงนะลูกอะ ว่าโดนแทงไปแล้ว
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราเข้าใจว่ามันแค่แบบ แค่แทงมีดมีดมีดมีดคัตเตอร์
เขาพูดว่าเขาเอาไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเขาพูดมานะ
ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนมีคัตเตอร์
แต่ไปดูแล้วมันไม่ใช่มีดคัตเตอร์มีดพับ
ส่วนที่จุดเกิดเหตุนะครับก็อยู่ห่างจากโรงเรียน
ของเด็กที่เป็นฝ่ายรุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ย
ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับอยู่ในพื้นที่ตะบนศรีสะทอง
วันนี้เราก็ไปเจอพนักงานโรงงานอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ซึ่งเขาได้ยินเสียงเออะโวยวายในตอนนั้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ

ออกมาดูเห็นเด็กสี่คนกำลังรุมชกต่อยกันอยู่

บอกว่าให้หยุดแล้วก็ให้แยกย้ายกันกลับบ้าน

มารู้อีกทีนึงโอ้โหนี่รุนแรงถึงขั้นแทงกันเลย ผมก็ไม่รู้นะเขาว่าอะไรกันนะแต่เป็นนักเรียนนะเห็นจอดรถตรงเนี้ย เป็นนักเรียนนะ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

ทีนี้มาฟังข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะคะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่สาว

เขาบอกว่าน้องชายเขาทั้งสองคนเนี่ย

วันเกิดเหตุน้องชายคนกลางที่อยู่ม๔

ตามปกติแล้วไปเจอกับ

เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่

ตบมือไปหนึ่งครั้งและพูดว่า

เขายืนยันว่าฝ่ายมสามอะ
เบิ้ลเครื่องใส่แล้วก็ขี่รถ

ไม่ใช่ฝั่งของเด็กที่แทงอะ
ขี่ไปประกบตามที่อีกฝ่ายนึงเล่านะคะ
ทีนี้ทางฝั่งนี้เขาบอกว่าม๓

น้องคนเล็กที่อยู่ปหกตัวเล็กอะค่ะ

ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจแทง

น้องคนเล็กที่อยู่ปหกเนี่ยเป็นคนดีนะ

แล้วเด็กปหกเอามีดไปโรงเรียนทำไม

น้องเขาต้องเอามีดไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน

อยู่แค่ปหกแล้วคือวันวันมันไม่เคยคนเนี้ยมันไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยมันอยู่แต่บ้าน มันไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยที่มันทำเหมือนกับว่าหนูไม่ได้เข้าข้างเขานะคะเหมือนกับว่าแบบคล้ายๆป้องกันตัวแค่นั้น แต่ก็เข้าใจเขาฝั่งเขาเจ็บเราก็ยอม
รับว่าเออฝั่งเราเป็นคนทำแรงเกินกว่าเหตุอะไรประมาณเนี้ย เหมือนจะจะลุมประมาณลุมเพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็แบบตัวโตกว่าด้วย แล้วทีนี้แบบว่า

พี่สาวเขาก็บอกว่าน้องชายก็เป็นคนดีอะนะ

ก็คือพี่น้องมสี่กับปหกไปคุมตัวที่บ้านพัก
นำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
โอ้ยเห็นภาพนี้แล้วคุณเขมสอนเอ้ย

ตัวแค่นี้ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วอะนะโดยเฉพาะปหก
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศบอกว่า
คดีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ก็สองฝ่ายก็ขี่จักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องใส่กันนั่นแหละนะ
มันก็มีการขี่รถไล่ตามกันแล้วก็จอดรถชกต่อยกัน
ฝ่ายที่ถูกแทงก็ บาดเจ็บ
เพราะฝ่ายแทงเนี่ยเขาอ้างว่าเขาสู้ไม่ไหว

ตำรวจก็ตามไปยึดมีดได้เป็นมีดพกนะฮะ
ยึดได้จากบ้านพักของคนก่อเหตุ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันเป็นเรื่องส่วนตัว

เคยมีเรื่องกันมาก่อนที่นอกโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวจะต้องรอสหวิชาชีพให้มาร่วมสอบปากคำนะ
เพราะว่าเป็นเด็กเยาวชนอายุยังไม่ถึง๑๘
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหานะครับสองพี่น้องนี้
ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการพกอาวุธมีดนะ

แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปแทงเขาบาดเจ็บสาหัส
พอเห็นเด็กมาทะเลาะมาก่อเหตุแบบนี้มัน
ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงดีจริงนะ